มันจะไปอ้างความเป็นแม่มาตรงนี้ไม่ได้หลักการกระทำความผิดก็การกระทำความผิดนะครับ
ส่วนข้อหาที่น่าสนใจคือข้อหาฆ่าคนตายโดยไตรตรอง
ผมเข้าใจว่าข้อหานี้เป็นข้อหาสำหรับเด็กคนแรก
ทีนี้เด็กคนที่สองเนี่ยยังไม่ตายเลยตั้งข้อหาทำร้ายไว้ก่อน
แต่ถ้าเกิดตายขึ้นมาก็อาจจะอาจจะโดนข้อหาแบบเดียวกันก็ได้

เมื่อสักครู่นี้ที่ภูมิกับประทักษ์บอกเนี่ยก็คือว่า
ห้าข้อกล่าวหาที่ว่านี้ก็คือรวมการกระทำที่ทำต่อเด็กสองคน

ทีนี้ในส่วนของความเป็นแม่ลูกแท้ของเด็กหนึ่งคนกับแม่ปุ๊ก

ทีนี้ในส่วนของที่อาจารย์แยกพูดเมื่อสักครู่นี้ค่ะ
ว่าเด็กคนนึงเนี่ยแหละที่น่าจะเป็นที่มาของฆ่าโดยไตรตรองกับเด็กอีกคนน่าจะ
คนที่หนึ่งคือไตรตรองว่าเล็งเห็นผลอยู่แล้วว่าจะต้องตาย
ก็คิดว่าต้องทำให้ตายอะไรเนี่ยทีนี้คนที่สองเนี่ยยังไม่เสียชีวิต
แต่ปรากฏว่ามีการช่วยไว้ได้ก็เลยอาจจะตั้งข้อหาเบาไว้ก่อนนิดนึง
แต่ความจริงถ้าข้อหาคนแรกฆ่าโดยไตรตรองและพฤติกรรมอย่างเดียวกันกับคนแรก
มันก็ควรจะเป็นพยายามฆ่าเหมือนกันไหม
แต่นี่เราไม่รู้ข้อที่จริงนะมองดูเฉย
ถ้ากระทำอย่างเดียวกันคนแรกตายและฆ่าโดยไตรตรอง
คนที่สองนั้นก็ต้องกลายเป็นพยายามฆ่าโดยไตรตรองด้วยหรือเปล่า
นี่ตั้งเป็นข้อสังเกตนะเพราะผมไม่ทราบข้อที่จริงทั้งหมด
แต่เพียงแต่ว่าถ้ามันพฤติกรรมเหมือนกันมัน
อาจารย์ค่ะเรียนไม่แน่ใจค่ะข้อกฎหมายมันมีการพูดถึงการฆ่าโดยเจตนาแบบนี้ไหมอาจารย์ คือ
คือฆ่าโดยเจตนามันมีสองอย่างนะเจตนาตรงๆกับเล็งเห็นผลว่าทำให้เขาตายได้
คำว่าเจตนาในกฎหมายเนี่ยคือตั้งใจเลยยิงตายแน่นอน
อีกอันหนึ่งก็ว่าถ้าทำอย่างเงี้ยมันเล็งเห็นผลว่ามันต้องตายมันก็เป็นเจตนาเหมือนกัน
แต่ว่ากฎหมายเขาแยกไว้สองประเด็นเท่านั้นเองว่าไม่ใช่ว่าตั้งใจโดยตรง
ตั้งใจโดยตรงต้องการให้ตายทันทีหรือบางทีก็ไตร่ตรองคิดว่าทำอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็ตาย
มันก็เป็นเป็นเล็งเห็นผลได้ว่าต้องตายได้
อาจารย์ ในในส่วนของเด็กคนแรกกับเด็กคนที่สองเนี่ยนะคะสมมุติว่าสมมุติว่าแม่ปุ๊กเนี่ยเข้าสู่กระบวนการแล้วตกเป็นจำเลยจริง
เวลาสู้ในในคดีของตัวเองเนี่ยเวลาสารพิจารณาหรือเวลาสู้กันเนี่ย
คือพิจารณาแยกไหมคะระหว่างการกระทำต่อน้องคนโตกับการกระทำต่อน้องคนเล็กเนี่ย

มันคงไม่แยกอะถ้าพฤติกรรมเหมือนกันนะคนละคนหลังเนี่ยอาจจะหนักกว่าเดิมด้วยซ้ำ
ลูกในไส้แท้ๆคือคือมันผิดธรรมชาติมนุษย์ไง ลักษณะของการผิดธรรมชาติมนุษย์อาจจะเพิ่มโทษก็ได้อืม
เหมือนลูกฆ่าพ่อฆ่าแม่เนี่ยมันก็โดนหนักในขณะเดียวกันแม้กฎหมายไม่ได้เขียนว่าพ่อฆ่าลูกเนี่ย
มันก็อาจจะมีผลต่อการกำหนดอัตราโทษได้เช่นเดียวกันครับ
อาจารย์คะความเป็นอย่างที่เราถามเมื่อสักครู่นี้คือความเป็นแม่ลูกแท้กันไม่ได้มีผลต่อ ต่อโทษหนักเบา
มันอยู่มันอยู่ที่พฤติกรรมของการกระทำ

อาการทางจิตจริงเนี่ยมีผลต่อคดีไหมคะ
คิดว่ากรณีนี้ไม่น่ามีผลเพราะรู้สำนึกชั่วดีอยู่ได้
รับเงินบริจาคได้โอนเงินได้คุยได้
ก็เหมือนก็ย้อนกลับไปที่น้องจิตรดาก็ดีน้องมูแฮมก็ดี
สารก็พิพากษาถือว่ายังมีสติรู้ผิดชอบอยู่พอสมควร
ไม่ใช่ถึงกับวิกลจริตของเรามักจะไปหลงกับประเด็นวิกลจริต
แต่วิกลจริตต้องวิกลจริตจริง
อย่างพวกไอ้ลักทรัพย์มาดมอย่างเงี้ยมันก็ยังไม่ได้วิกลจริต

กฎหมายวิกลจริตบ้านเราเนี่ยหมายความว่าไม่รู้สำนึกจริงๆครับ
อาจารย์เท่าที่อาจารย์ประเมฆเคยอ่านคดีมาตั้งโอ้ยหลายสิบปีนะคะ
อาจารย์เคยเจอลักษณะคดีแบบนี้บ้างไหมคะ
ที่เอาเด็กมาแล้วก็เข้ารักษณะการรับบริจาคแล้วสุดท้ายก็เข้ารักษณะทำร้ายเด็กอะค่ะ
มันมีแต่พวกทำขอทานไง
แต่ยุคนี้มันยุคเปลี่ยนยุคเปลี่ยนเป็นยุคดิจิตอลนะ
ทำให้เด็กน่าสงสารทำให้เกิดกลัวเมื่อก่อนมันก็ใช้ระบบขอทาน
ถ้าเทียบกับคดีที่เอาเด็กมาทรมานทำขอทานไม่ต่างกันครับก็ค้ามนุษย์เช่นเดียวกัน
อาจารย์คะในส่วนนี้เนี่ยนะคะถ้านะคะถ้าสมมุติมีคนรู้เห็นว่าแม่ปุ๊กทำแบบนี้
ทำไปเพื่อการนี้คือแม้ว่าไม่ได้มีส่วนในการเช่น
ไม่ได้ไปโอนเงินไม่ได้ไปเบิกเงินไม่ได้เป็นคนติดต่ออะไรให้
แต่คือรับรู้ว่าแม่ปุ๊กทำแบบนี้คนที่รับรู้คนนั้นเนี่ยมีส่วนรับผิดชอบไหมคะ
รับรู้นี่ต้องดูก่อนว่าสนับสนุนหรือเปล่าถ้ารับรู้และสนับสนุนก็โทษเท่ากันนั่นแหละ
คือค้ามนุษย์ในโทษอัตราโทษไม่ต่างกันนะครับ
แต่ถ้ารับรู้เฉยแล้วไม่รู้อะไรเลยต่อจากนั้นว่าเขาทำอะไร
รู้ว่าเขามารับบริจาคแต่ไม่รู้มันป่วยจริงหรือไม่ป่วยจริงก็อาจจะไม่เกี่ยว
แต่ถ้ารู้ว่าเด็กป่วยแล้วทำให้เด็กป่วยมันก็เท่ากับสมคบคิด
หรือว่ารู้ว่าป่วยรู้ว่าทำให้ป่วยและไปสนับสนุนเขาก็เป็นผู้สนับสนุน
โอกาสที่เราจะคุ้มครองเด็กเราจะลงโทษคนพวกนี้มันมีเยอะอยู่แล้ว
อาจารย์สมมุติสมมุตินะคะเรียนสมมุติถ้ามันในระยะยาวแล้วการสู้คดี
มันจบที่ทางฝ่ายผู้ถูกกล่าวหาแพ้เนี่ยนะคะอ่าในใน ในส่วนของ ในส่วนของ แม่ปุ๊กเนี่ย
หรือแม้กระทั่งครอบครัวเนี่ยสามารถอ้างว่าแม่ปุ๊กต้องดูแลครอบครัว
เป็นแม่ของลูกต้องดูแลลูกหรือหรือสมมุตินะคะ
ไม่แน่ใจว่าเขามีการใช้เด็กในศาลกันมากน้อยแค่ไหน
แล้วแบบคือเด็กอยากอยู่กับแม่แบบนี้จะจะทำยังไงคะอาจารย์เพราะเด็กยังเล็กมากอะค่ะ
ไม่หรอกครับคือถ้าอยู่กับแม่แม้เด็กอยากอยู่กับแม่
แต่แม่แม่มีสภาพที่ว่าเป็นเป็นคนที่มีจิตใจโหดร้ายและไม่ดูแลเท่าที่ควรเนี่ย
เขาก็ไม่ให้อยู่เหมือนกับเหมือนกับพ่อแม่หย่ากันเนี่ยแล้วแม่ไม่ดูแลบุตร
มีเหตุอันควรไม่ดูแลไม่ถึงกับเป็นโรคจิตนะแต่ไม่มีเหตุประพฤติไม่ถูกต้อง
หรือพ่อที่ไปเมาสุราเขาก็แยกอำนาจการปกครองได้ครับ
เราเอาเด็กเป็นตัวตั้งเราไม่ได้เอาพ่อแม่เด็กเป็นตัวตั้งนะต้อง
สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเด็กนั่นคือคือสิ่งที่กฎหมายต้องดูแลครับ
อาจารย์มันมีข้อกฎหมายที่มีการครอบคลุมถึงพฤติกรรมลักษณะของการ ยกลูกให้การ
หรือว่ารับเด็กมาเลี้ยงอะไรแบบนี้ไหมคะ?
มันมีการการขอรับเด็กเป็นบุตรบุญธรรมมันมีสองแบบหนึ่งคือขออนุญาตศาล
แทนผู้ปกครองที่ผู้ปกครองไม่อยู่ก็เด็กไม่มีผู้ปกครองก็ขออนุญาตศาลศาลก็ดู
ประการที่สองอาจจะต้องไปขอกรมประชาสงเคราะห์นู่นแหละ
ไปขอตรงนู้นพัฒนาความมั่นคงสังคมมนุษย์
ซึ่งถ้าไปขอตรงนู้นจะต้องมีการทดลองเลี้ยง
อาจารย์ค่ะเข้าใจข้อกฎหมายแล้วขอบคุณอาจารย์มากเลยค่ะ
บรรยากาศข้างหลังโปร่งมากเลยขอบคุณอาจารย์มากนะคะ